แล้วตอนนี้พร้อมอยู่แล้ว พร้อมแล้ว

คุณผู้ชมปีนี้คึกคักมากเลยนะคะ

ใกล้เข้าสู่เวลาของการสวมมงกุฎขึ้นทุกทีแล้วนะครับ
ตอนนี้เดินทางเข้ามาสู่รอบสามคนสุดท้ายแล้วนะครับ
และแม้ว่าน้องนิ้งโสพิดากาญจนรินตัวแทนสาวไทยของเรา
จะทำได้ดีที่สุดในรอบสิบคนสุดท้ายนะครับ
แต่เชื่อว่าผลงานของเธอจะเป็นที่ประทับใจแฟนชาวไทยไปตลอดกาลครับ
ก่อนที่นิ้งโสพิดานะครับจะผ่านเข้ารอบสิบคนสุดท้าย
เธอใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีนะครับพูดความรู้สึกของเธอ
เธอบอกว่าทุกคนมีความฝันครับ
และก้าวข้ามคำสบประมาททุกอย่างมาได้

แต่ว่าสามารถเรียกเสียงเฮสนั่นจากผู้ชมในฮอได้ดีทีเดียวครับ
ทำให้เธอนั้นผ่านเข้ารอบสิบคนสุดท้ายได้

นิ้งโสพิดาได้เดินอวดโฉมในชุดว่ายน้ำ
ซึ่งเป็นแบรนด์ไทยทั้งสองแบรนด์เลยนะครับ
เรียกว่าเป็นความความภาคภูมิใจของเธอจริงๆนะครับน้องนิ้งอวดโฉมได้อย่างสวยงามและสามารถเรียกเสียงเฮได้สนั่นฮอลเหมือนเดิมนะครับ
ทั้งนี้ในการประกวดรอบสิบคนนะครับยังมีการประเทศตัวเต็งทั้งนั้นเลยนะครับ
ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ซาวแอฟริกาโปรตุริโกนะครับโอ้โหแต่ละประเทศนั้นก็
แบบเป็นตัวเต็งมากมากจริงนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของรางวัลของชุดประจำชาติปีนี้นะครับ
ประเทศลาวนะครับเพื่อนบ้านของเราได้คว้าไปนะครับชุดนี้นะครับ
ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกินรีสามารถชนะใจกรรมการคว้าชุดประจำชาติ
ปีนี้ไปได้ครับ ตอนนี้ครับเข้าสู่รอบสามคนสุดท้ายแล้วนะครับ
ฟิลิปปินส์ซาวแอฟริกา เวเนซุเอลา
สาม ประเทศนี้ครับที่จะเป็นผู้หนึ่งในสามประเทศนี้ครับ
อีกอึดใจเดียวครับเราจะทราบแล้วว่านางงามจักรวาลคนใหม่จะเป็นใครหากมีอัปเดตอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะทำพาคุณผู้ชมไปอัปเดตในช่วงข่าวต่อไปของไทยรัฐทีวีนะครับ
กฤตภัทร กิตภัทรพิรมนข่าวไทยรัฐทีวี
บรรยากาศตอนนี้ลุ้นมากนะคะเหลือสามคนสุดท้ายแล้วนะคะ
โอ้โหตื่น เต้นตื่น เต้นลุ้นมากเลยลุ้น ระทึก
หนึ่งในสามประเทศฟิลิปปินส์เวเนซูเอล่าหรือว่าเซาท์แอฟริกา
ที่จะเป็นผู้ได้มงกุฎนางงามจักรวาลใครจะได้ไปนะต้องตามลุ้นนะครับ
จะเป็นนางงามจักรวาลส่วนนางงามจักรยานอยู่ข้างผมแล้วนะครับ
ไปปั่นจักรยาน ไปปั่นจักรยานต่อแล้วนะครับ